มีเรื่องมาฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับนักท่องเที่ยว
ที่ชอบเดินเที่ยวเดินทางไปเที่ยวตามหน้าผาต่างนะคะ
เกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยวผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ไปเที่ยวหน้าผาภูบักใดที่ภูเรือจังหวัดเลย
ปรากฏว่าจังหวะที่เธอถ่ายรูปเนี่ย
พลาดพลัดตกลงไปตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทนพิษบัตรแผลไม่ไหวไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
นี่คือสภาพที่เป็นจุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
จริงแล้วที่มาที่ไปสาเหตุของเรื่องมันมีมากกว่านั้น
คุณผู้ชมค่อยลำดับตามที่ฉันมานะคะ
เอาเหตุการณ์เบื้องหน้าก่อนตำรวจสภภูเรือจังหวัดเลย
เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
ตอนที่ไปถึงเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันนำร่างของนักท่องเที่ยวสาว
ชื่อว่าคุณชุติมาอายุสามสิบสามปี
ใส่ในเปรยวนแล้วใช้ไม้ไผ่สอดเข้าไป
หามร่างของเธอขึ้นมาจากพื้นด้านล่าง
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาลภูเรือเนี่ย
คุณชุติมาทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เธอเสียชีวิตนะคะเธอเสียชีวิต
แพทย์ชนสูตรพลิกศพแล้วพบว่าปอดถูกกระแทกจนฉีกขาด
จากการสอบถามคุณไพรินแสนสุกอายุสี่สิบสองปี
เพื่อนของผู้ตายเล่าบอกว่าเขามาด้วยกันเป็นกลุ่มนะ
มาเที่ยวภูบักใดที่ภูเรือจังหวัดเลยเนี่ย
เที่ยว สิบสอง คนตั้งแต่ เจ็ด มีนาคมแล้ว
จนกระทั่งตอนเช้าวันที่แปดมีนาคมเก็บสัมภาระ
จะเดินทางกลับ เพื่อนบางคนเดินทางล่วงหน้าไปแล้ว
ตนเองแล้วก็ผู้ตายอีกสักประมาณ สามสี่ คนค่ะ
ยังถ่ายรูปกันอยู่เลยเนื่องจากว่าเนี่ยผามันสวยไงคุณนึกออกไหม
ผู้ตายก็ยืนอยู่ที่โขดหินที่หน้าผา
หลังจากนั้นไม่นานคุณไพรินบอกว่าได้ยินเสียง
ผู้ตายเนี่ยร้องค่ะคุณผู้ชมนี่โอ้ยสวยนะสวยนะ
อันตรายค่ะไปยืนโขดหินหน้าผาแบบนั้นอันตรายมาก
เขาก็เลยหันไปดูปรากฏว่าพอหันไปดูภาพที่เห็นคือ
คุณชุติมาผู้ตายกำลังกลิ้งตกหน้าผาลงไปด้านล่าง
สักประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็เลยรีบวิ่งไปช่วย
กระโดดไปช่วยคว้าตัวผู้ตายแต่ไม่ทันแล้วนะคะ
สุดท้ายก็เลยกลายเป็นเรื่องสลดนี้ขึ้นค่ะ
ก็เก็บของเก็บสัมภาระจะลงกันแล้ว
ก็คือเพื่อนบางคนก็เดินล่วงหน้ามาก่อน
ก็มีผมกับผู้ตายสามสี่คนที่ยังยังถ่ายรูปต่อต่ออยู่

แต่ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายให้ผู้ตาย
ผมอยู่อีกจุดหนึ่งแต่ว่าได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องก็เลยหันมามอง

ท่านไปเที่ยวสถานที่แบบนี้ท่านอย่าประมาทนะคะ
คิดว่าเราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
ไม่เป็นไรไปยืนขอบหน้าผาแบบนั้น
ทีนี้ตำรวจให้ข้อมูลน่าสนใจคุณผู้ชม
บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยนี่น่าจะเป็นประเด็นหรือเปล่า

คือผู้ตายสะพายเป้ที่มีน้ำหนักมาก
ขณะที่ยืนถ่ายรูปใกล้กับหน้าผา
ปรากฏว่าขวดน้ำมันตกลงไป
ซอกหินผู้ตายพยายามก้มลงเก็บขวดน้ำ
ประกอบกับว่าไอ้เป้มันหนักเป็นสิบกิโลค่ะ
ทีนี้เป้ลักษณะคือมันถ่วงลงไปนึกออกไหม

จนกระทั่งเธอเสียชีวิตนะคะ
สำหรับบริเวณหน้าผาภูบักใดที่ภูเรือจังหวัดเลย

แล้วก็พอเกิดอุบัติเหตุรายแรกก็เสียชีวิตกันเลยนะคะ
ก็เป็นข่าวที่นำมาย้ำเตือนกันเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ